คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่โครงการดีของเรา

บอลโลกจบไปแล้วคุณผู้ชมบอกแล้วปรายศนียบัตรที่ส่งมาไปไหน

การคัดแยกอยู่ค่ะต้องคัดก่อนว่าใครที่ส่งมาเลือกทีมแชมป์ถูกต้อง
ทีมอาเจนติน่าแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะโกยอาเจนติน่าทั้งหมดเนี่ย
มาจับรางวัลกันอีกทีหนึ่งอะเมื่อวานนี้ค่ะ
ปินดาราพาเรทกันมาที่โกดังไทยรัฐเยี่ยมชมบรรยากาศ
โดยเฉพาะพระเอกคนนี้กรี๊ดกันทั้งโกดัง

น้องเข้ามาช่วยในการคัดแยกปรายศนีย์ค่ะ
รวมไปถึงสองสาวน้องนนนี่น้องซาร่านางเอกดังจากช่องแปดก็มาร่วมด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าทุกคนมาส่งยิ้มแล้วก็แจกมินิฮาร์ดกันเต็มที่
เป็นกำลังใจกับน้องคัดแยกกันอย่างตั้งอกตั้งใจค่ะ

ที่ชวนมาเป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนแล้วก็พี่ทีมงานด้วย
รอบสี่ปีนี้อะตอนแรกที่ได้ยินข่าวว่าไทยรัฐยังทำอยู่อะฮะ
ดีใจมากเพราะว่าแบบจริงมันก็มีความเป็นมหรสบ
ในรอบหลายปีครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบได้รางวัลน่ะทุกคน

มาเห็นครั้งแรกแล้วมันเยอะมากจริง
คือเข้าใจเลยว่าแล้วก็ที่รู้มาคือวันนี้เป็นวันแรกด้วย
ต้องค่ะนี่ขนาดวันแรกยังคัดกันแบบว่าขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม
จากทุกคนจะมาร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องที่กำลังคัดแยกปรายศนียบัตรกันแล้วค่ะ
น้องทั้งสี่คนก็ได้มาร่วมลองคัดแยกปรายศนียบัตร
ด้วยตัวเองด้วยนะเออบอกเลยว่าไปรษณียบัตรที่คุณผู้ชมส่งมาทายผลแชมป์บอลโลกครั้งนี้ มีจำนวนแบบหลักร้อยล้านใบแล้วเกินร้อยล้านด้วยนะ จ๊ะ เรียกได้ว่ามาหึมมามหาศาลสุดๆไปเลยการ มันเยอะมาก เออ
แยกปรายศนียบัตรของเราจะมีต่อเนื่องอีก
ยิ้มซ้อมรวยไว้ก่อนเลย
รวยไว้ก่อนเลยรอรับโชคอยู่ที่บ้านเลย
เพราะว่ายังมีเวลาที่แบบว่าใครอยากจะไปเสริมดวงเสริมความปังที่ไหนเนี่ย

หรือใครที่ดูบันเทิงไทยรัฐเรื่องที่แบบมูเตลูปัง
พี่แจ๊คก็เล่าบ่อยว่าตรงไหนยังไงไปไหว้แล้วดี

อืมนะคะแนะนำทาเวศกับสารหลักเมือง
ก็ยังฟังอยู่ ต้องขอ เลย ท่าน ก็จะต้องเลือกจิ้มเลยนะคะ ดูตามโงเ่เฮง ว่าไป ค่ะ โชค ดีเออ ของ แบบนี้ เพื่อความสบายใจต้องขอไว้ก่อน เออ อืมก็ เลือกยากอยู่เหมือนกันแล้วถ้า ทุกคนไปไหว้พร้อมกันล่ะ ยากนะเออนะคะขอให้โชคท่าน ขอให้ทุกท่าน โชคดี